สิ่งที่พี่ตูนทำเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้หลายคน
ไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้สึกว่าอย่างน้อยอยากจะออกมาขยับออกกำลังกายสักนิด
ใครก็ตามที่รู้สึกว่าอยากที่จะทำตามความฝันตัวเองนะคะ
มีหนุ่มยะลาวัยสามสิบปีคนนึงเขาปั่นจักรยานตามความฝัน
คืออยากจะปั่นจักรยานไปคนเดียว๑๑ประเทศอาเซียน
และทำสำเร็จแล้วนะคะใช้เวลากว่าสี่ร้อยวัน
เขาก็บอกว่ามีพี่ตูนเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจด้วยค่ะ
นายฮาบิบคอแดะวัย สามสิบ ปี เป็นหนุ่มอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะคะ
เขาได้ปั่นจักรยานคู่ใจเข้าสู่ด่านพรมแดนอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากใช้เวลาทั้งหมด สี่ร้อยแปด วัน
เดินทางตามความฝันผ่าน สิบเอ็ด ประเทศอาเซียน
เป็นระยะทางกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรค่ะ
ก็มีนายดำรงดีสกูลนายอำเภอเบตง
พ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนสนิท
มารอรับและโอบกอดแสดงความยินดีกับความมุ่งมั่นที่ทำได้สำเร็จ

ตัวเขาเริ่มออกเดินทางวันที่ สิบสอง ตุลาคมปีที่แล้วค่ะ
โดยปั่นจักรยานจากอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
เข้าสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ใช้เวลา สามสิบสาม วัน เป็นระยะทาง สองพันห้าสิบสาม กิโลเมตร
เป็นผู้ที่เคยท่องเที่ยวทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยด้วยจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจในการเดินทางร่วมปั่นจักรยานของเขา
จากนั้นเขาก็ปั่นต่อไปคนเดียวเพื่อทำตามความฝันในวัยเรียนค่ะ
ก้าวข้ามความกลัวของตัวเองแล้วก็หาประสบการณ์ใหม่
ประเทศแรกที่เขาเริ่มไปก็คือประเทศลาว
จากนั้นก็ไปต่อที่เวียดนาม กัมพูชา พม่า ฟิลิปปินส์ บรูไน อินโดนีเซีย
ติมอลเลสเตสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียค่ะ
โดยระหว่างทางเขาก็บอกว่าก็มีปัญหามีอุปสรรคที่ต้องเผชิญมากมาย
แต่ก็ไม่เท่ากับสิ่งที่เขาได้รับกลับมาก็คือมิตรภาพระหว่างทางที่ยิ่งใหญ่
เขาบอกว่าทุกครั้งที่รู้สึกท้อหรือว่าเหนื่อยล้าจากการเดินทางเนี่ย

เพลงความเชื่อค่ะของบอดี้แลม

แล้วก็ให้เขามีแรงในการปั่นจักรยานต่อไปให้ถึงจุดหมายตามที่ฝันเอาไว้ค่ะ
ส่วนค่าใช้จ่ายในการเดินทางนายฮาบิบบอกว่า
เขาจะถ่ายรูประหว่างทางเป็นโปสการ์ด
แล้วก็เอาไปขายตามเมืองต่างนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละวันด้วย
หลังจากนี้เขาจะนำประสบการณ์จากการเดินทาง
ไปพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนักศึกษาตามสถานศึกษา
รวมถึงอยากจัดทำพ็อกเก็ตบุ๊กสักเล่มหนึ่งในชีวิต
เพื่อจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวระหว่างการเดินทาง
และฝากถึงคนรุ่นใหม่ที่ไม่กล้าเริ่มต้นทำตามความฝันว่า
ฝันมันอาจจะไม่สำเร็จ
แต่ถ้าคุณไม่หยุดก้าวมันก็จะมีวันสำเร็จได้ค่ะ